ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะก็พูดกันตรงเลยก็ได้เนอะว่าโดนทัวร์ลงหนักมาก

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะหัวหน้าพักเสรีรวมไทยที่ก่อนหน้านี้บอกว่า

วันนี้ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่าฟังผมก่อน
ที่บอกว่าให้ก้าวไกลเสียสละหรือว่าให้ถอยเนี่ยให้ถอยไปอยู่ข้าง
ไม่ใช่ให้ถอยไปอยู่ฝ่ายค้าน

ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกแบบนี้หมายถึงให้ถอยไปอยู่ข้าง
ไม่ใช่ให้ถอยไปเป็นฝ่ายค้าน
ให้เสียสละให้เพื่อนขึ้นฝั่งให้ได้ก่อน

เพื่อให้เพื่อไทยโหวตนายกให้สำเร็จก่อน

เมื่อแปดพักมอบหมายให้เพื่อไทย
เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

มาขอความคิดเห็นยังไงก็ได้
ถ้าเขาจัดไม่ดีเขาก็ต้องรับผิดชอบเอง

ตอนคุณจัดจัดไม่ได้

นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อน
ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้

ก่อนหน้านี้โดนทัวร์ลงไปรอบนึง
อืมคราวนี้จะอย่างไร

เดือนให้สวหมดวาระไป

เดือนท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่าจะไปรอทำไมสิบเดือนไม่เห็นด้วยเลยที่เสนอให้รอสิบเดือน ประเทศไทยเสีย
เวลามาเก้าปีแล้วนะยังจะต้องมารออะไรอีก
สำหรับประชาชนถ้าคิดว่าเพื่อไทยทำไม่ดี

ก็ควรให้อิสระในการบริหารประเทศ
ไม่ควรมายุ่ง ไม่ควรไปก่อม

คือภาพเมื่อวานนะคะที่พักเพื่อไทยนะคะ
ที่มีการเชิญพักพลังประชารัฐมา
ก็มีคุณธรรมนัฐมาด้วยไงก็มีกลุ่มเยาวชนมาโรยแป้งแบบ
นี้ค่ะคือท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่ามันเกินกว่าเหตุ
ก็มีมติว่า ปล่อยให้เพื่อไทย ไปดำเนินการ เพราะฉะนั้นทางก้าวไกลก็ดีทางใครๆก็ดี
ไม่ควรเขาจะมายุ่ง เพื่อไทยก็จะไปเสนอใครอะ ในสามคนน่ะ มันเรื่องของเขา
ร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงให้เขาไปส่งเพื่อนขึ้น
ฝั่งให้ได้ซะก่อน นี่เสียสละคืออย่างนี้

ใช่ไหมในเมื่อคุณไม่ช่วยเพื่อน

เอ๊ะใครๆก็ไม่เอาก้าวไกล แสดงว่าก้าวไกล
ไม่มีเพื่อน จริงไหม

แล้วประชาชนจะมายุ่งอะไรกับเขาล่ะ

ต้องให้อิสระในการบริหารสิ

หยกเนี่ยไปบุกบุกเขาเนี่ยนะ

เสียงอาจจะใส่อารมณ์ไปนิดนึง
สุดท้ายเดี๋ยวมีการประชุมแปดพักร่วม

เสรีพิสุทธิ์บอกว่านัดหมอเดี๋ยวส่งตัวแทนไป

ผลการหารือจากห้าพักที่มาคุยกับเพื่อไทย

พรุ่งนี้เพื่อไทยก็จะสรุปให้เพื่อนฟัง

ทั้งสสสวได้ความว่าอย่างไร

พักร่วมในซีกสามร้อยสิบสองเสียง

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็เลยมีบุคคลที่เขาเคย

เขาก็เลยจัดให้แบบนี้เลยฮะ
ไปยังผู้มีอำนาจทุกท่านที่เชื่อว่าตัวท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพร ผ่าน

เชื่อว่าตัวเองจะสามารถเหนี่ยวรั้งเข็ม
ขออวยพรให้ท่านมีอายุยืนเพียงพอที่จะเห็นความพยายามของท่านล่มสลายไม่มีชิ้นดี เห็นความต้องการของท่านถูกบดขยี้ด้วยกงล้อของเวลาที่เดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง
และได้มีโอกาสรับรู้

เขาก็อัดคลิปนี้ประกอบกับเสียง
ของคุณพิธาริมเจริญรัฐนะ

คลิปเสียงของเขาที่พูดคุย

แต่บอกว่าเป็นเอฟซีตัวยงของ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มานานมากแล้ว

แต่ตอนนี้เนี่ยเสียใจแล้วก็หมดศรัทธา

เขาก็เลยทำแบบนี้นะฮะ